กลับไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ

ไปเผาป้อมตำรวจจราจร
ตลอดคืนที่ผ่านมาหลายจุดเลยนะคะ
ตำรวจเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่น
หลังจากที่แกนนำถูกจับกลุ่มตัว
ไปดูคลิปนี้จากกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดตั้งแต่ช่วงตี๒
มีเพลิงไหม้ป้อมจราจรตามแยกต่างในกรุงเทพหลายจุดเลยค่ะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบป้อมจราจร
หลังจากถูกเผาแล้วก็ทำลายเสียหายพร้อมกันนะคะ
สนบังซื้อได้รับแจ้งว่าเหตุนี้เกิดจากกลุ่มวัยรุ่น

และกลุ่มวัยรุ่นที่เคยก่อเหตุที่ดินแดง
และวิภาวดีรังสิตระเวนมาก่อเหตุเผาทำลายป้อมนะคะ
ตำรวจเชื่อว่าสาเหตุหนึ่งเป็นการเผาทำเพื่อก่อกวน
แล้วก็เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์
ไม่พอใจการจับกลุ่มแกนนำแอดมินของกลุ่มทะลุแก๊สหลายคนเมื่อวานนี้นะคะ
เช้าวันนี้กองพิสูจน์หลักฐานก็จะลงมา
พยานหลักฐานหาตัวคนผิดเพิ่มเติมนะคะ
ไล่ไปค่ะตั้งแต่สี่แยกสะพานควายนะคะ
แยกปฏิพัฒน์นะคะแยกอุรุพงศ์แยกศรีอยุธยา

แล้วก็ได้รับแจ้งว่ายังมีป้อมจราจรในพื้นที่กรุงเทพ
อีกหลายจุดที่ถูกทุบทำลายกระจกของป้อม
จนได้รับความเสียหายนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัย
ได้สั่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาสมคบคิดมากกว่าสิบคนขึ้นไป
ก่อความไม่สงบนะคะเนี่ยค่ะทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็เรื่องของพรกฉุกเฉินพรบโรคติดต่อด้วยนะคะ
แล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้พูดถึงการเผาป้อมจราจร
บอกว่าก็คงจะต้องมีการปรับยุทธวิธีกันไป
ประเมินสถานการณ์ให้แม่นยำกว่านี้นะคะ
ตำรวจเองก็ต้องปรับยุทธวิธีการใช้กำลัง
บังคับใช้กฎหมายและเรื่องการข่าวด้วยนะคะ
ท่านบอกว่าการกระทำแบบนี้ไม่ใช่อาทยากรทั่วไป
ทุกครั้งที่จับเขาจะมีความรู้เทคนิคข้อกฎหมายต่างมากขึ้น
เห็นจากมีฝ่ายกฎหมายที่พร้อมปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พอมีคนโดนจับก็จะมาทันทีนะคะเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็ได้พูดคุยกับฝ่ายสอบสวนว่า
บังคับใช้กฎหมายให้ดูเรื่องฐานความผิดอื่น
อ้างยี่ซ่องโจรให้ไปรวบรวมพยานหลักฐานมา
ส่วนจะมีพัฒนาการที่รุนแรงกว่านี้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับการจัดการของตำรวจซึ่งก็ต้องทำให้ได้ค่ะ